สองพันยี่สิบ ก็คือปีนี้นะครับช่วงกลางปีเนี่ย
ก็ยังมีข่าวดีต่อเนื่องมาบ้างเพราะว่าด้วยฟอร์มมันยอดเยี่ยมของน้องหลายคน
ทำให้มีทีมที่สนใจอยากจะเอาไปทดสอบฝีเท้านะครับ
ก็เป็นสโมสรฟุตบอลชื่อดังของทางเจรีกประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ชิมิซึเอสเพานะครับก็มีข่าวออกมาว่า
ให้ความสนใจกับนักเตะทีมชาติไทยด้วยนะครับ
ทีมชาติไทยผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายได้สำเร็จนะครับ
รวมถึงมีนักฟุตบอลทีมชาติไทยหลายคนก็แจ้งเกิดในโทรเมนต์นี้นะครับ
ล่าสุดเนี่ยมีรายงานว่ามีเอเย่นฟุตบอล
แสดงความสนใจในตัวคู่แฝดทีมชาติไทยอย่าง
ทิตาธรแล้วก็ทิตาวีอักษรศรี
และเตรียมที่จะให้ทั้งคู่ไปทดสอบฝีเท้ากับสโมสร
ในศึกเจลีกอย่างชิมิซูเอสพาว
ซึ่งกำลังหาช่วงเวลาที่เหมาะสมที่ทั้งคู่
จะเดินทางไปฝึกฝีเท้าอยู่ในขณะนี้นะครับ
โดยธิตาธรอักษรศรีในตำแหน่งแบ็กซ้าย
เป็นผู้เล่นหนึ่งในสามคนที่ลงสนามครบ สามร้อยหกสิบ นาที

ขณะที่ทิตาวีเนี่ยก็ได้ลงสนามในเกมนัดสำคัญทั้งสองนัดนะครับ
นั่นคือเกมที่พบกับอีลักษณ์แล้วก็ซาอุดีอาราเบียนะครับ
ทั้งคู่เนี่ยต้องบอกว่าเป็นผู้เล่นของสโมสรโปลิศเทโรนะครับ
แล้วก็โปรลิสเทโลเองก็เป็นพันธมิตรกับทางชิมิสึเอสเพาด้วย

ในรายอย่างชนะทิพย์สงกระสินเนี่ยก็เคยไปทดสอบฝีเท้ากับสโมสรนี้ด้วยเช่นกันนะครับ
ก็เป็นโอกาสนะครับอย่างน้อยจะได้พิสูจน์ตัวเอง
แล้วก็ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์กลับมาพัฒนาตัวเองต่อไปครับ
ก็ยังมีกระแสข่าวด้วยอีกหนึ่งอันนะครับ
ที่เราเปิดข่าวกันไปในช่วงตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
กับประเด็นที่ชิมิสุนะครับได้บรรลุข้อตกลงในการซื้อตัวธีรสินแดงดาศูนย์
หน้าทีมชาติไทยของเมืองทองยูเนเต็ดไปร่วมทัพ ด้วยสัญญาสองปีนะครับ
คือซื้อขาดเลยนะครับไม่มีการยืมตัวนะครับ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยทั้งสองสโมสรก็ นะครับเปิดตัวเตรียมจะเปิดตัวธีรศิลป์นะครับ
แล้วก็เตรียมจัดแถลงข่าวการย้ายตัวในครั้งนี้อย่างเป็นทางการ
สืบข่าวว่าไม่น่าจะเกินสัปดาห์นี้หรอกนะครับวันไหนสักวันหนึ่งแหละ
ซึ่งการย้ายตัวครั้งนี้นะครับก็จะเป็นการกลับไปเล่นเจลีกอีกครั้งหนึ่งของมุ้ยนะครับ
หลังจากก่อนอันนี้เคยมีโอกาสไปเล่นกับซานเฟชเช่ฮิโรชิมา
และลูกนี้ก็เป็นประตูแรกนะครับของคนไทยที่ไปค้าแข้งที่ญี่ปุ่นเลยครับ
โดยธีรสินแดงดาครับ ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีด้วยนะครับในปีนั้นนะครับ
ขณะที่พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
เปิดเผยว่าได้เตรียมที่จะต่อสัญญากับอากิระนิชิโนต่อไปอีก สอง ปี
ซึ่งแม้ว่าจะยังไม่ได้มีการต่อสัญญาอย่างเป็นทางการนะครับ
ว่าจะมีการต่อสัญญาอย่างแน่นอนดังนั้นเรื่องนี้จึงไม่น่ามีปัญหานะครับ
ผู้สื่อข่าวได้สอบถามกับทางบิ๊กออสนะครับว่า
ต้องรอจนกว่าจะมีการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลอีกครั้งหรือไม่
ซึ่งบิ๊กออสเองก็กล่าวว่าไม่จำเป็นนะครับ
เนื่องจากการต่อสัญญาครั้งนี้จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ
โดยทั้งนี้เมื่อมีการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการ
นิชิโนก็จะคุมทีมชาติไทยชุดใหญ่แล้วก็อยู่ ยี่สิบสาม ปี
จนสิ้นสุดปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตามที่สัญญาระบุไว้นะครับ
ช่วงนี้ก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวมาค่อนข้างจะต่อเนื่องนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องของศูนย์ฝึกนะครับศูนย์ฝึกฟุตบอลที่เรารอคอยมาอย่างยาวนาน
ในยุคของพลตรวจเอกดรสมยศเนี่ยจริงเป็นความหวังมาตั้งแต่
ก่อนลงสมัครชิงตำแหน่งสมัยแรกแล้วนะครับ
ก็เดินทางไปดูนะครับไปลงพื้นที่สำรวจความคืบหน้าเลยนะครับ
การก่อสร้างบนพื้นที่ของการกีฬาแห่งประเทศไทย
อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ
ตรงพื้นที่แถบนี้ก็จะมีพวกค่ายมวยด้วย
มวยสากลก็เก็บตัวซ้อมอยู่เหมือนกันนะครับ

ขณะนี้ก็มีการเปิดพื้นที่นะครับ
ไปแล้วกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามภาพที่เห็นนะครับ
ก็จะเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการวางโครงสร้างต่างของสนามฟุตบอลแล้วก็อาคารนะครับ

เขาก็มีตัวแม่แบบอยู่แล้วแหละนะครับ
ที่จะเอาไปวางดูว่าจุดไหนเป็นจุดที่เคยพูดคุยกันไว้
ส่วนในเรื่องของการดำเนินการนะครับ
ทางสมาคมก็บอกว่าจะดำเนินการให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้
และก็ยังบอกไม่ได้นะครับว่าจะใช้เวลาในการสร้างในเท่าไหร่
แต่เบื้องต้นก็ได้ให้ผู้รับเหมารับผิดชอบเกี่ยวกับการปรับภูมิทัศน
แล้วก็ทำทุกอย่างให้เป็นไปตามที่วางไว้ตามข้อกำหนดข้อตกลง
เพื่อให้มีข้อมูลที่จะนำไปออกแบบเขียนแบบต่างต่อไปได้ครับ